ผู้หญิงคนนี้นะผู้หญิงคนนี้

เลิกกันไปคบกับแฟนคนนี้
อยู่กันไม่ได้อีกเลิกกัน

เลิกกันเสร็จปั๊บก็กลับมาอยู่กับสามีเก่า

อาทิตย์ขู่จะเอาให้ตายเลย โอ้ มึงพอไหนนนท์
ต่อไปจะเป็นมึงอะ กูบอกอะนะ ถ้ากูจะย่าหยังกูย่าแต่

ตำรวจจะช่วยมึงได้ นี่เป็น
คลิปที่นายอาทิตย์อายุยี่สิบสองปีผู้ก่อเหตุครับใช้
มีดนะจี้ จี้อยู่ที่คอนะผู้หญิงน่ะ

ว่างั้นเถอะ เนี่ยโห นางสาว
นะครับหรือว่านุ่นอายุยี่สิบเจ็ดปีคนที่เป็นผู้เสียหายเล่าบอกว่า
หนูเนี่ยก็คบกับอาทิตย์ได้ปีกว่าแล้วก็บอกเลิกกัน

ปั๊บผมก็กลับไปคบกับอดีตสามีที่เลือกเขาเพราะ

แต่ในอาทิตย์ไม่ยอมเลิก อาทิตย์ไม่ยอมเลิกไม่
โอ้คุณขออภัยด้วยนะ
มึงเตรียมนับเวลาถอยหลังชีวิตได้เลย
กูพร้อมฆ่าเต็มที่แล้ว
ถ้ากูได้ฆ่ามึงถือว่าชีวิตนี้เกิดมาไม่เสียใจอะไรอีกแล้วครับคุณผู้ชมฮะ

กลัวก็ออกจากงานนะครับ
ออกจากเชียงรายไปอยู่กรุงเทพ
น่าจะสบายใจแล้วล่ะจากเชียงรายมาอยู่กรุงเทพ

อาทิตย์ตามมาลังควานมาลาวี
จนเธอต้องไปแจ้งความไว้ที่สนโครครามในกรุงเทพเนี่ย

กลับเชียงรายอีกทีแล้วนะครับ
แต่อาทิตย์ก็ยังสะกดลอยตามนะครับ
ตอนที่เธอกับสามีจะไปตัดผมในตัวเมืองเชียงราย

แล้วทำอะไรครับถูกปาดหน้าแล้วทำอะไรฮะ
เขาเขาน่าจะแอบมองเราอยู่นานแล้วพอเราทำ

ประชันชิดกำแพงรั้วบ้านเลยนะคะ

ขอดอกมาเลยเขาไม่อยาก

ขณะ

ขณะที่นายสรศักดิ์อายุยี่สิบหกปี
สามีของนุ่นเล่าบอกว่าคือหลังจากนุ่นเขาเลิกกับผมไปอะนะ
นุ่นเนี่ยเขาตัดสินใจเลิกกับอาทิตย์แล้วกลับมาอยู่กับผม

จับให้ได้แล้วคัดค้านประกันตัวด้วยนะ
เพราะกลัวครับพวกเขากลัวฮะ
ตั้งแต่ คบกับผู้ชายคนนี้ครับ

ข่มขู่บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับรู้สึก ไม่ปลอดภัยเลยระแวงตลอดเวลาเลยครับ
อยากให้เจ้าหน้าที่ตำรวจดำเนินการเด็ดขาด
ใช่อยากให้เจ้าหน้าที่ตำรวจดำเนินค่ะแล้วก็ อยาก ให้ทางเจ้าที่ช่วย
แบบคัดค้านการประกันตัวด้วย เพราะว่าออกมาแล้วไม่ปลอดภัยแน่นอน
ไม่รักกันแล้วก็แยกกันเถอะแยกกันก็แยกกันดีเถอะนะ
จะไม่คุยกันอีกก็ไม่เป็นไรหรอกแต่เราอย่าไปทำร้ายอะไรกัน นะอย่าไปขู่อะไรกัน ครับ